แรกแบบนี้พาไปดูเรื่องราวที่มันแปลกประหลาดกันหน่อยด้วยกัน
โอ้โหไปเจอกับตัวอะไรก็ไม่รู้

คือหัวมันเนี่ยเข้าไปติดอยู่กับบางสิ่งบางอย่าง

ลำบากเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องไปช่วยเหลือแล้วครับ

เอาดูเอาดูเอา
ไม่น่าจะใช่กระบี่น่าจะเป็นกระป๋อง

โอ้ยก็ตัวเงินตัวทองอะสิครับน้องใบตองครับ
อยู่เอาหัวก็ไปติดอยู่ในกระป๋องได้ยังไง

เป็นตัวเงินตัวทองกระป๋องไปเลย
ไม่ลุกไปทำอีท่าไหนมุดเข้าไปในกระป๋องเฉยเลย

เลยต้องเอาหัวมุดเข้าไปแบบนี้
แต่ในการช่วยเหลือเนี่ยบางทีก็ต้องระวังภัยตัวเองด้วย
ก็คือ ขอไป เขาเอาไม้เนี่ย
เอาไม้เข้าไปช่วยเนี่ยเขียเอาไว้
เพราะว่าเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมมันดุร้ายนะ
ถึงแม้ว่ามันจะมีแบบกระป๋องครอบหัวอยู่
แต่ว่ามันค่อนข้างจะดุร้ายมากเลยเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมมันมองไม่เห็นทาง
ชาวบ้านเขาจะไปช่วยเหลือก็เลยต้องเอาไม้กดตรงคอไว้
เพื่อที่จะไม่ให้มันแบบว่าเกรี้ยวกราดชุนเฉียวนะฮะ
แต่ว่าคือมันพยายามแบบสอดหัวเข้าไปในกระป๋องเนี่ย
เพื่อจะไปกินหอยทากที่ติดอยู่ในกระป๋องคุณผู้ชม
เจ้าของเขาชาวบ้านแถวนั้นเขาคาดว่าแบบนี้นะคะ
คือเกือบจะได้กินหอยทากที่ติดอยู่ในกระป๋องแล้วอีกนิดเดียว
แต่โอ้โหเฮ้ยหัวด้านเข้าไปติดในกระป๋องซะก่อน
แล้วก็ถือว่ามันยังโชคดีนะคะที่ชาวบ้านไปเจอเข้า
เพราะไม่อย่างนั้นโอ๊ยไม่อยากจะคิดเลย
น่าจะหมดลมหายใจคากระป๋องไปเลยอะ
เอาล่ะคุณผู้ชมช่วยตัวเงินตัวทองหัวติดกระป๋องกันไปแล้ว
ไปเอาใจช่วยอีกตัวก็แล้วกัน
อีกตัวนึงเนี่ยเป็นตัวอะไร

โถธาตุแมวเห็นแล้วสะเทือนใจอย่างแรง

นี่คือเจ้าแมวน้อยยังเป็นเด็กอยู่เลยคุณเห็นไหม
หัวมันเข้าไปติดอยู่ในกระป๋องเหมือนกัน
อันนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดลำปางนะคะคุณผู้ชม
คือเนี่ยผู้ชายคนนี้เขาก็พยายามไปช่วยเจ้าลูกแมวนี่ไง

ไอ้กระป๋องเนี่ยกระป๋องเป็นปลากระป๋อง

มันก็คงจะมุดเข้าไปกงไปกินนั่นแหละ
คงหิวอะเนาะ เออแต่ทีเนี้ย

ตายแล้ว

คือตอนที่พยายามดึงออกมามันก็ร้องนะ

คนแถวนั้นก็เข้าใจแหละมันคงจะเจ็บ

เอาน้ำมันราดเอาน้ำมันลาดแล้วก็ตั้งกระทะรอเลยฮะ
ไม่ใช่ทอดปลากระป๋อง
แซวเล่นเอามาถูตรงขอบขอบตรงหัวแมวเนี่ย สักพัก สักพัก เออตรงขอบมันแข็งอะ คม อุ้ยหลุดแล้วหลุด
จะดึงออกมา ออกไหมออกไหมออกไหมดึงออกมาดึงออกมาดึงออกมาเนี่ยก็ใช้ หู
เวลาอยู่พอสมควร เอาเวลาถอดออกมาดังยังไง เอ้ยออกแล้ว

ไม่ต้องกินแล้วนะปลา กระป๋องอะอืม
ก็สงสารมันเนาะแต่สุดท้ายก็เอาออกมาจนได้นะครับ
หวัดเสียวทีเดียวเชียวเนาะ
จริงสัตว์ที่ไปหัวติดกระป๋องแบบนี้ก็มีเยอะเหมือนกันเนาะ

สุนัขนี่เข้าไปติดแบบถังใหญ่กว่านี้ก็มีเหมือนกันอะ
เพราะว่าสุนัขก็อาจจะไม่ได้ติดกระป๋องไง

คือส่วนใหญ่มันก็จะไปหาอะไรกินนั่นแหละ
มันก็เลยทำให้หัวมันติดซอกกระป๋อง
หรือติดซอกอะไรต่างแบบนี้